มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ไม่กินแล้ว กินทำไมเล่าว่าเขามาแล้ว
ก็ต้องกินหน่อยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่บอกว่าอร่อยระดับตำนานอยู่ในอำเภอลำสนทิ
ให้ดูหน้าตาก่อนกินไหมให้เลือก
อยากกิน อยาก กินตีน

สเด็ดของอำเภอลำสนทิในชามนี้ก็คือเต็มไปด้วยตี
ไก่นุ่มฉ่ำแล้วก็ตามไปด้วยเลือดไก่ด้วยนะคะ
ส่วนน้ำซุปของเขาคุณดูสีสิเข้มข้นมาก
คือถ้าได้ลองสักชามนึงนะรับรองว่าอุ้ยฟินมาก
ไก่เขานี่เปื่อยยุ่ยหลุดออกจากกระดูกเลยแหละ

ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของคุณมายุราพวงภากาหรือว่าเจยุ
ชาวบ้านหนองเกดหมู่ที่สี่ตำบลหนองรีอำเภอลำสนธิจังหวัดลบบุรี
เขาเป็นคนริเริ่มในการขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะ

ก็เลยทำให้ฝีมือในการปรุงก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเจยุเนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน

สูตรของทางร้านเนี่ยจะตุ๋นส่วนของตีนของเลือดแล้วก็น่อง
น้ำซุปรสกลมกล่อมตามแบบฉบับของร้าน
ที่ปรุงแล้วก็คิดค้นเป็นน้ำซุปสูตรเฉพาะนะคะ
แล้วก็ใช้เครื่องยาจีนนะคะแล้วก็เครื่องเทศแบบไทยอย่างดี
ก็เลยทำให้กลิ่นเนี่ยหอมอร่อยแล้วก็เคล็ดลับที่บอกได้อีกอย่างก็คือ
ทุกส่วนตั้งแต่น่องตีนเลือด
จะต้องตุ๋นแบบต้มแบบไฟอ่อนใช้เวลานาน สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ
เพื่อจะได้ตีนไก่ที่นุ่มลิ้นแล้วก็ละลายในปาก

สำหรับก๋วยเตี๋ยวราคาไม่แพงด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่ชามละสามสิบบาทถ้าพิเศษก็สี่สิบบาทเท่านั้นเอง

มีให้เลือกทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่
ได้หมดเลยตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ
จากนั้นเขาก็จะราดด้วยน้ำซุปท่วมเส้นแบบนี้

จะเลือกเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นเกาเหลา
แล้วแต่เลยค่ะอร่อยแซ่บเวอร์ไม่แพ้กัน
ถ้าจะเพิ่มความอร่อยต้องทานคู่กับ

มีมะระสดมะระตุ๋นมะระลวก
แล้วก็มะระมาต้องมาแค้มาต้องมาดีกับฉัน

ที่อยากทานตีนไก่โดยเฉพาะคุณชนะนี่

อยากจะให้ลองชิมกันดูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระในตำนานของเจยุ
อยู่ในอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรี
บรรยากาศสถานที่ตั้งร้านก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
มีวิวเขาสามร้อยหกสิบองศา
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ

ที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สอง ได้เลยจ้า
น่าทานแบบนี้ต้องรีบจองด่วนเลยนะ